ติดตามเรื่องราวดราม่ากันหน่อยดีกว่า

แต่ที่แน่มีสาวงามคนหนึ่งได้ใจคนไทยทั่วทั้งประเทศไปแล้ว
นี่เลยกำลังฟ้อนสวยอยู่เลยนะคะ

หนึ่งในสาวงามผู้เข้าประกวดที่ได้รับการกดปุ่มจากน้องแน็ตอนิพร
ก็คือน้องมีมีกันสุดาสาวลูกครึ่งกะเหลี่ยงพม่าไทยนะคะ

คือน้องเนี่ยใสซื่อจนเรียกน้ำตาคณะกรรมการได้นะคะ

มีมี่เนี่ยชื่อในวงการหรือว่าชื่ออะไรยังไงดีจ๊ะ
รวมไปถึงชีวิตดราม่านั่งรถตู้รถทัวร์มาประกวดคนเดียวจากแม่สอดเนี่ย
มันจริงหรือเปล่าที่บอกว่าไม่มีสปอนเซอร์
และที่สำคัญสวยขนาดนี้เนี่ยโสดอยู่หรือเปล่า
ไปฟังน้องมีมี่เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐเลยค่ะ

เรื่องจริงหมดเลยค่ะก็คือทุกคนเป็นพยานก็ไม่น้อยใจนะคะ
ก็คือไทยกะเหลี่ยงหรือไทยพม่าหรือไทยอะไรก็ตามนะคะ

วันที่ประกาศผลนะครับหนูก็ไปร้องไห้ในห้องน้ำก็คือ
คือก็คือเราดีใจเราไม่ได้เสียใจที่แบบว่าเราจะตกรอบหรือเปล่า
แต่เราชื่นใจที่แบบพี่เขาสวยมากจริง

ก็มีค่ะมีแล้วค่ะก็คบกันมาห้าปี

ก็มีค่าใช้จ่ายให้ตอนเดินทางค่ะเพราะว่าตอนนั้นหนูก็ไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาทค่ะ
เออชอบเนาะมีก็มีมีก็บอก อันนี้ก็เป็น เออแฟนเป็นทหารแล้วตอนลำคือต้องถอดรองเท้านะเชอรี่
อันนี้เป็นหนึ่งในความสามารถของน้องเพราะว่าน้องเรียนหน้าตสินนั่นเองนะจ๊ะ
สัมภาษณ์เสร็จก็อย่างที่เห็นกันอยู่นะจ๊ะถอดรองเท้าโชว์รำไปเลยจ้า
ที่ต้องถอดรองเท้าน้องบอกว่าเป็นความเชื่อเรื่องของครูบาอาจารย์นะคะ

แล้วก็อีกหนึ่งกระแสที่ฮือฮาไปดูกันดีกว่าอีกหนึ่งคน
ถ้าหลายปีก่อนย้อนไปจำได้ไหมถ้าสมัยนั้นจะมีคำนึงที่ฮิตมาก

เขาเคยประกาศกล้าวกลางรายการนะคะบอกว่าเวทีนี้มันมีเส้นนะฮะ

คุณวิกกี้วิโรนิกานาคสำริดน้อยมั่นนะคะ
แล้วก็เปลี่ยนเพศสภาพเป็นสาวสวยฉ่ำมงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วพักหลังมานะเธอโพสต์เฟซบุ๊กตอบกลับเลย
คนที่มาว่าเธอบอกว่าไม่ยอมรับความจริงสมัยที่แอปแมนเป็นนายแบบนะคะ
อยู่ที่เยอรมันมีแฟนเป็นนักธุรกิจหนุ่มรวยมาก
เชิดใส่ทุกคนแล้วนะจ๊ะจบจบไป เปลี่ยนไป
บางทีคนเราก็อาจจะเพิ่งรู้ตัวก็ได้ว่าแบบชอบอะไร

เป็นกำลังใจกับชีวิตของคุณวิกกี้แล้วกันนะคะ